ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
ถ้าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้เราจะทำไงดีคะ
นายหวายเนี่ยเป็นนุ่มขี้เมาประจำหมู่บ้าน
พฤติกรรมของเขาคือเออะโวยวาย
วันดีคืนดีก็ไปตะโกนหน้าบ้านชาวบ้าน
ล่าสุดมีพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไปตะโกนหน้าบ้านคุณสุรชัย
เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะดึกดื่น
ทีนี้คุณสุรชัยแกทนไม่ไหวแล้ว

ฟาดหัวในหวายไปหนึ่งครั้ง

มาแล้วมาแล้วนั่นแหละค่ะนี่ ยังไม่ล้มนี่ ตอนแรกยังไม่ล้มนะสักพักหนึ่งโอ้ยล้มตึงเลย
ล้มฮะ ชีวิตนะ ผู้ก่อเหตุใช่ค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยคือสุรชัยศรีพานะคะ
อายุสี่สิบเก้าปีเห็นไหมผู้เสียชีวิตลูกศรสีเหลืองอะค่ะนั่นแหละคือในหวายนี่นี่นี่
เจอปุ๊บฟาดปั๊บเลยเหรอ ไม่ไม่แต่ว่าถ้าดูคลิปเต็มๆนะคุณนะ
คือผู้เสียชีวิตเขาเดินวนไปเวียนมาอยู่หน้าบ้านนานพอสมควร ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนตะโกนโวยวายอะไรสักอย่างนะคือภาพจากกล้องวงจรปิดมันมองมันไม่ได้ยินเสียง
แต่จะเห็นว่าผู้เสียชีวิตเดินวนเวียนอยู่หลายรอบ ใช่
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มาเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าที่เดินวนเวียนเนี่ยพร้อมกับเสียงตะโกนด่า
ใช่ฮะ อืมตะโกนด่าเข้าไปในบ้าน ดึกดึกดื่นๆตอนที่เขาหลับกันแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาทีนี้
หลังจากที่คุณสุรชัยฟาดในหวายไปแล้วหนึ่งครั้ง
แกเอาตัวนายหวายเนี่ยเอากลับไปที่บ้านของนายหวายไปวางไว้ที่หน้าบ้าน
ตื่นเช้าขึ้นมาป้าของนายหวายมาเห็นหลานชายนอนอยู่ที่หน้าบ้าน
ก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเมามาจากที่ไหนไม่ได้คิด ว่าโดนใครทำร้ายร่างกายมานะครับ อ๋อ
เพราะว่าพฤติกรรมปกติของหลานชายคือชอบดื่มสุรา เมาแล้วหลับ เมาแล้วหลับอะไร
เมาแล้วก็เนี่ยค่ะมาหลับอยู่หน้าบ้านแบบนี้ทีนี้อะพอผ่านไปนานหลายชั่วโมงรู้สึกผิดปกตินะครับ
เพราะว่าปลุกนายไหวนายไหวก็ไม่ตื่นป้าก็เลยตัดสินใจพาไปส่งที่โรงพยาบาล
หมอบอกว่าอาการหนักมากรักษาอยู่สักประมาณสี่วันสุดท้ายนายหวายเสียชีวิต
ประเด็นที่สุรชัยเอาท่อนเหล็กไปฟาดจนกระทั่งในหวายเนี่ยสลบลงไปเนี่ย
อันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วสุดท้ายเขาตายเนี่ยประเด็นหนึ่งค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่คุณป้าบอกว่ารับไม่ไหวรับไม่ได้
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปก็รู้แหละว่าเป็นชายขี้เมา
แต่คุณทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าป้าของนายหวายตั้งคำถามแบบนี้
อีกหนึ่งคำถามคือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วสุรชัยค่ะมาเจรจา
ขอชดใช้ค่าเสียหายบอกว่าสามหมื่นจบนะ

สามหมื่นแล้วจบกับเรื่องราวที่คนคนหนึ่งต้องเสียชีวิต

ค่ะป้าบอกว่าเฮ้ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ถามสุรชัยต่อสุรชัยอ้างบอกว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ตายมายืนโวยวายอยู่หน้าบ้านไล่ก็ไม่ไป
แถมยังด่าสวนกลับเขามาอีกนะคะก็เลยด้วยความโมโห
ไปคว้าแท่งเหล็กตีเข้าไปที่กกหูนายหวาย
หนึ่งครั้งแท่งเหล็กอันนี้ตั้งใจจะแค่สั่งสอนนะพี่บุ๊ค
แต่สุดท้ายในหวายเนี่ยล้มลงไปนะคะจากนั้นก็เห็นบอกว่ารู้สึกตัวนะ
จังหวะนั้นนายหวายังรู้สึกตัวนะ ยังขยับตัวอยู่บ้างก็เลย ยังขยับตัวอยู่บ้าง
ตอนที่นายสุรชัยฟาดเข้าไปนะแล้วเห็นนายหวายล้มแล้ว
นายสุรชัยยังเข้าไปเหมือนดึงแขนอยู่เลยนะ
ดูดีนะฮะไม่คิดว่าจะเสียชีวิตนะฮะ ใช่
แต่ฟาดเนี่ยแรงมากนะครับ แรงค่ะคุณสุรชัยเองบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
คือดูเหมือนว่าในหวายเนี่ยยังรู้สึกตัวก็เลยเอาตัวในหวายเนี่ย
นำส่งกลับไปที่บ้านพัก
เพื่อขอขมาในหวายแล้วนะคะส่วนเรื่องของคดีเนี่ยยอมรับผิด
ขอให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนแล้วกันนะคะ
ตำรวจว่าไงตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเคยถูกป้าของตัวเองนั่นแหละแจ้งจับเพราะไปทุบรถของป้า
ตอนนั้นสารสั่งจำคุกไปประมาณสามเดือน
ที่ผ่านมาก็ยังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าในหวายคนนี้ผู้ตายอะ
มักจะก่อความวุ่นวายกับชาวบ้านเป็นประจำนะคะ
นี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะส่วนเรื่องคดีความ
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปถึงแม้ว่าในหวายจะมีพฤติกรรมเกกมะเรกเกเรแบบนี้
ตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์บอกว่าแจ้งข้อกล่าวหากับคุณสุรชัยไป
ก็คือฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายนะคะ